คุณผู้ชมสงกรานนะแทนที่เราจะชุ่มฉ่ำเย็นสบายกันจากการเล่นสาดน้ำ
กลายเป็นสงกรานเดือดเดือดกันหลายพื้นที่เลยนะคะ
ไปดูที่พนัฐนิคมชนบุรีก่อนเลยมีหนุ่มต่างถิ่นเขาไปเล่นน้ำสงกรานไง
ก็อยากจะไปเล่นเห็นว่าแหมที่นี่เล่นกันสนุกคึกคัก
ปรากฏว่าไปเขม่นกับเจ้าถิ่นค่ะตะลุมบอลชกต่อยชกต่อยกันสุดท้ายเนี่ย
โดนยิงสองนัดบาดเจ็บเลยนะคะ ตำรวจตรวจสอบเหตุหน้าร้านเจริญแอร์
ถนนศรีจารุสัมพันธ์ในอำเภอพนัฐนิคมค่ะเจอปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่สองปลอก
มีซองใส่ปืนหนึ่งซองหล่นอยู่ด้วยและข้างถนนก็มีรอยเลือดนองตามพื้นเลยนะคะ
นายมงคลแพงดีวัยยี่สิบแปดปีเจ้าของกองเลือดเนี่ยแหละค่ะ
ถูกยิงเข้าที่ต้นขาด้านขวา กู้ภัยก็ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลพนัสนิคมไปแล้ว
นายมงคลคนนี้เนี่ยนะเขามาจากอำเภอบ่อทอง
จะมาเล่นน้ำสงกรานวันไหลที่อำเภอพนัฐนิคม
แล้วก็ไปเจอกับกลุ่มผู้ก่อเหตุที่เป็นเจ้าถิ่น
มีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วก็ชกต่อยกัน
จากนั้นต่างคนต่างไปก็น่าจะจบได้แล้วนะ

คราวนี้เนี่ยผู้ก่อเหตุเข้ามาหาเรื่องก่อนเลย

จากนั้นก็ควักปืนออกมายิงใส่ไปสองนัด

ผมกำลังจะกำลังจะขึ้นรถยนต์ผม
แล้วเขาก็มาถามผมว่ามองหน้าทำไม
แล้วก็กระชากคอผมเขาต่อยลุมผมที่แรกครับ
แล้วก็มาเจอกันตรงเซเว่นอีกครับ

ไม่มั่นใจว่ามองหน้าขึ้นไปแล้วจะเจอปืนหรือจะเจอหมัดอะไรไหม
อเอาก้มหน้าใช่ไหมต้องเดินก้มหน้าเนอะ

ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวรอนายมงคลหายดีก่อนนะ

แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณจุดเกิดเหตุด้วย
จะได้ตามตัวผู้เกาะเหตุมาดำเนินการตามกฎหมายค่ะ